ดูเรื่องของคนที่ไปเจอรูปปั้นพญานาคาราชสามเสียนกันหน่อยนะคะ
ตอนแรกผู้หญิงคนนี้บอกว่าฝันฝันว่ามีอะไรสักอย่างพาล่องลอยไปเรื่อย
พอตื่นขึ้นมาค่ะช่วงกลางวันไปยืนดูน้ำแถวบ้านน้ำท่วม
ปรากฏว่าช่วงน้ำลดเจอค่ะเจอเนี่ย
เป็นเขาบอกว่าเป็นรูปปั้นพญานาคสามเสียนก็เลยอัญเชิญมาให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้ขอพรนะคะ
ที่เขาไปเจอเนี่ยสูงประมาณห้าสิบเมตรนะรูปปั้นพญานาคาราช
ตอนนี้ถูกอันเชิญไปตั้งไว้ที่ข้างโบสถ์วัดทองย้อยห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
ไปตั้งไว้ที่ข้างโบสถ์วัดทองย้อยตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
พญานาคาราชสามเสียนเป็นรูปปั้นนอนขดตัวเกล็ดสีเขียวใต้ท้องเป็นสีแดง
ที่ฐานเนี่ยมีรอยแตกร้าวแต่ก็ยังสวยอยู่ค่ะ
จากการสอบถามนะคะนางเกดสรินสุภาผาอายุสามสิบเจ็ดปี
ชาวบุรีรำเป็นคนไปเจอเขาบอกว่าสามีมาเป็นคนงานรับจ้างก่อสร้าง
กุฏิที่วัดทองย้อยมาอยู่จุดนี้สองเดือนแล้ว
ห้องพักอยู่ริมคลองพอดีค่ะ ตัวเธอเป็นคนต่างถิ่น
มาทำมาหากินอยู่แถวนี้ชีวิตปกติก่อนนอน
มักจะไปซื้อพวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นประจำ
คืนสิบแปดกันยายนที่ผ่านมาค่ะหลับไปช่วงที่หลับฝันว่ามีแสงเป็นรูปคน
แต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายพาลอยไปไหนมาไหนก็ไม่รู้
หลังจากนั้นสะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ะคืนนั้นมีฝนตกพอดี
ดูน้ำสักนิดนึงบ้านอยู่ริมคลองไงบอกว่าเห็นน้ำเกือบเต็มฝั่งคลอง
พอช่วงเช้าค่ะน้ำเริ่มลดลงก็มายืนดูน้ำอีกเช็คอีกซิมันจะขึ้นไหม
ปรากฏมันลดพอมันลดนี่แหละเธอบอกเห็นรูปปั้นเสียนพญานาคราชสามเสียน
โผล่ขึ้นมาจากน้ำตื่นเต้นตกใจไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
บอกรองเจ้าอาวาสค่ะทำพิธีอันเชิญขึ้นไปอยู่บนกุฏิ
พระอธิการวิสิตเจ้าอาวาสวัดทองย้อยนะคะเปิดเผยว่าพญานาคราชสามเสียน
ภรรยาช่างที่มาก่อสร้างกุฏิที่เป็นคนไปเจอเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ตอนแรกก็ไม่สนใจหรอกตกกลางคืนคิดว่าน่าจะเอามาไว้ที่บนกุฏิ
หลังจากนั้นค่ะ ไม่คิดว่าจะมีคนมากราบไหว้เยอะขนาดนี้
ตอนแรกเอาไว้บนกุฏิหลังจากนี้ไปนะคะอันเชิญลงมาแล้วค่ะ
ตั้งอยู่ข้างล่างโบสถ์ใครจะมากราบไหว้เชิญตามสะดวกเลย
พ่อบอกแบบนี้นะคะและถ้าถูกรางวัลอย่าลืมนะโยมนะ
มาช่วยสร้างกุฏิด้วยก็แล้วกันเพราะช่วงนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ